เหตุการณ์นี้กันหน่อยครับดาบตำรวจหึงโหดทำร้ายเมียจนเจ็บหนักครับ
ชาวบ้านเห็นก็เลยถ่ายคลิปแล้วก็แจ้งตำรวจและนี่คือหลักฐานครับ
เตยมึงขับรถไปทางนู้นไปแจ้งตำรวจก่อนไปเตยหนึ่งเก้าหนึ่งโทรหนึ่งเก้าหนึ่ง โทรหนึ่งเก้าหนึ่งครับคนในคลิปบอกแบบนี้
ผู้หญิงคนนี้ครับถูกทำร้ายจนนอนกองอยู่ที่พื้นข้างรถเก๋ง
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์ บอกว่าเธอถูกฉีกเสื้อผ้าออกด้วย

เสื้อผ้าถูกฉีกแล้วพยายามที่จะยกมือขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือตัวเอง
ในขณะที่ผู้ชายอีกคนนึงถือค้อน
และดูเหมือนว่าที่เดินไปใกล้เหมือนกระชากหยิบอะไรไปบางอย่างครับ
คล้ายคลับคลาน่าจะเป็นสร้อยฝ่ายหญิงหรือไม่อย่างไร
ผู้ใช้เฟซบุ๊คเขาโพสต์คลิปแล้วก็มีแคปชั่นบอกว่า
คือร้านปิดแล้วตั้งใจจะออกไปซื้อของกินก็ขับหาที่จอดรถ
ไปเจอเหตุการณ์แบบนี้ตัวสั่นเลย รีบโทรแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง อืม
บอกนะว่าตำรวจมาถึงช้าขับรถเวียนเพื่อหาตำรวจ
ไปถึงนู่นด่านมาเลเซียแต่ว่าด่านปิด
สรุปเวียนไปเวียนมาจนกระทั่งอ้าวสุดท้ายตำรวจมาทัน
ติดแฮชแท็กขอให้ผู้หญิงในคลิปนี้ปลอดภัย
ในโพสต์ของเธอเนี่ยเธอบอกด้วยนะครับว่า
ผู้หญิงคนนี้โดนทุบด้วยหมวกกันน็อก
แล้วก็ใช้ค้อนทุบหัวและโดนกระชากสร้อย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ด่านนอกเธอติดแฮชแท็กเอาไว้แบบนี้

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับตรวจสอบเหตุการณ์ดังกล่าว
พบว่าเป็นเหตุทะเลาวิวาสปัญหาผัวเมีย

เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งยี่สิบนาทีช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุคือซอยกาญจนรุจิ สาม
ในพื้นที่อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
ตำรวจสภสะดาวรับแจ้งเหตุไปถึงจุดเกิดเหตุ
พร้อมหน่วยกู้ชีพกู้ภัยครับช่วยเหลือผู้หญิงคนดังกล่าวอายุ สี่สิบห้า
ส่งตัวไปโรงพยาบาลแล้วเจ็บที่หัวจริง
แต่ไม่ได้ถูกค้อนทุบหัวนะฮะ
หัวเธอถูกโขกกับพื้นแล้วมีอาการมึนงงอยู่
แล้วดูสภาพรถสิครับ ก็ พังเสียหายเลยอะ โอ้เละ หมดเลย
สอบถามคนเจ็บบอกว่าคนที่ทำร้ายเธอเนี่ยก็คือผัวเธอนั่นแหละ
เป็นตำรวจยศดาบตำรวจอยู่ที่โรงพักแห่งหนึ่งในจังหวัดสตูน
สาเหตุมาจากความหึงหวงคือผัวเธอเนี่ยหวงเธอหึงเธอ
ไปงานวันเกิดเพื่อนแล้วฝ่ายชายตามไปอารวาส
จับหัวเธอโขกลงพื้นแล้วเธอก็ขอชี้แจงว่า
ไม่ได้ใช้หมวกกันน็อกแล้วก็ไม่ได้ใช้ค้อนมาทุบตีที่หัวเธอนะ
แต่เขาเอาค้อนไปทุบรถเก๋งจนพังยับทั้งคัน
ดูสภาพรถเก่งขึ้นคู่ขนานก็ได้ครับ
คือคนก็เจ็บรถก็พังเนี่ย
เละไปหมดเลย ผลงานคือเอาค้อนมาทุบฮะ
ตำรวจก็เลยประสานไปยังผู้บังคับบัญชาของตำรวจนายดังกล่าว
ให้เขามาให้ปากคำและเดินทางมามอบตัว
ส่วนเมียเองนั้นยังไม่ได้มีการแจ้งความนะครับ
อยู่ระหว่างรักษาตัวเดี๋ยวรอให้อาการดีขึ้นก่อน

เหตุผลกลใดทำไมถึงต้องทำแบบนี้

และความชัดเจนเรื่องนี้จะรายงานให้ทราบต่อไปครับ